ใครอยากจะเช็คดวงชะตาราศี
อยากจะรู้เคล็ดลับวิธีในการทำบุญในเดือนมีนาคมอย่างไร
ให้เป๊ะปังต้อนรับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่เลยค่ะ

คิดถึงจังเลยเจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการทำบุญในเดือนมีนาคม
ความสุขให้ร่ำรวยรุ่งเรืองกันคะ แต่ คือ เข้าวัดก็หวังจะได้บุญ แต่ถ้าอยากได้ใจคุณต้องทำไง ค่ะ อ่า อืมก็ต้องมองตา นี่ งั้นมองตามามองมาใกล้ๆของตาหมอไก่เลย อย่ามองมากตาตี จ้องกันได้ชัดๆเลยค่ะหมอไก่แล้วบอกเราหน่อยว่าเอราศี
นะในช่วงนี้ที่จะเปรี้ยงปังจะโชคดีจะสำเร็จ

ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีหลายราศีที่ดวงดีขึ้นมากนะคะ
แต่ว่าดวงดีแล้วเราอย่าหยุดแค่นั้น
เราควรที่จะทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากขึ้นไปอีก
เราจะแบ่งเป็นกลุ่มราศีนะคะที่ดวงดี
กลุ่มราศีแรกนะคะก็คือกลุ่มราศีที่ดวงมาฟ้าเปิด เอาละ

ไม่ใช่ค่ะ ดวงขาขึ้นนะคะก็คือทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ

มีราศีคุณชนะด้วยค่ะ อาจะมีชาวราศีเมทุน ราศีกุม ราศีสิง
เฮ้ยเดี๋ยวนะราศีเมถุนเนี่ยราศีผม
ส่วนราศีกุมนี้ราศีน้องใบตอ
เฮ้ยแล้วยังมีราศีสิงแถมมาอีก
ช่วยบอกได้ไหมสามราศีนี้เขาบอกว่าจะดวงมาฟ้าเปิดยังไงบ้างครับ
คือดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ

ทั้งเรื่องการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องความรักด้วย
ถ้าใครยังโสดไม่แน่หัวใจอาจจะเต้นตึก

ช็อกไปเลยหรือเปล่า เอาไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่เป็นโรคหัวใจ เป็นช่วงโชคดีนะคะทั้งการงานการเงินและความรักทำ

ไปเลยค่ะแบบนี้ถ้าดีอยู่แล้วถ้าทำบุญ

อ่าใช่เลยค่ะนะคะเคล็ดลับการทำบุญเนี่ยจะมีทั้งหมดสามอย่างนะคะจะทำครบทั้งสามอย่าง
เลยก็ได้หรือว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะอย่างบางคนอาจจะไม่สะดวกเข้าวัดอาจจะทำบุญเป็นวิธีอื่นก็ได้นะคะวิธีแรกนะคะก็คือในเรื่องของการตักบาตร ใช่ค่ะในเรื่องของการตักบาตรนะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญแบบง่ายๆเนาะ ตักบาตร
ใช่นะคะในเรื่องของการตักบาตรนะคะก็คือขอให้หาโอกาสตักบาตรสักครั้งหนึ่ง อ่าใช่ค่ะการตักบาตรเนี่ยขอแนะนำว่าให้เน้นใส่ของหวาน อ่าใช่ค่ะใส่ของหวานแล้วควรที่จะ สักครั้งหนึ่ง ใส่ของหวานเหรอ
เป็นของหวานสีออกเหลืองแก่ๆหน่อย อ่าเหลืองแก่ๆฟักทองได้ไหมคะแกง บวชฟักทอง เยี่ยมเลยยังไง คุณชนะอ่า ฟักทอง อ่า ได้ค่ะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง อ่า ไม่เห็นยากเลยน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงก็ออกน้ำตาลน้ำตาลนะ อ่าระวังหลวงพ่อเอาบาตบนะ คุณแล้วจะทานยังไงได้เป็นของหวาน

คุณผู้ชมลองไปนั่งจดนั่งลิสต์ดูว่ามีอะไรบ้าง
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างแรกคือตักบาทนะคะ
แต่ว่าเน้นใส่ของหวานเข้าไปด้วยอย่างน้อยอย่างหนึ่ง

อย่างต่อมานี่ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา

ก็ใช่ผมนี่มีปณิธานที่แน่วแน่

อยากเห็นคนไทยได้รับการศึกษาสูง
ต้องสนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษายังไงคะสำหรับสามราศีนี้ค่ะ นะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เพราะว่าทั้งสามราศีนี้เขาเรียกว่าได้รับอิทธิพล
จากการที่ดาวพระหัสบดีกำลังจะย้ายราศีนะคะที่
จะทำให้ชาวทั้งสามราศีนี่คือดวงชะตาดีขึ้น
เขาเรียกว่าย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณ
แล้วการศึกษาในทางโหรศาสตร์ก็จะหมายถึงดาวพระหัสบดี
การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เขาเรียกว่าเป็นการเสริมดวงชะตาของทั้งสามราศีเนี่ยโดยตรงเลย
ถ้าพูดเรื่องการศึกษาอันนี้เอาซีเรียสจริงจังสาระ

เช่นเป็นการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้นะคะ
การบริจาคพวกอุปกรณ์การเรียนหนังสือสมุดอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกัน
การให้ความรู้ด้านการศึกษา

ทำในสิ่งที่ตัวคุณถนัดคุณทำได้แล้วก็มีกำลังที่จะทำได้นะคะ

บาทนะคะใส่ของหวานแล้วก็เกี่ยวกับการศึกษา

ควรจะไปไหว้พระที่ไหนอย่างไรดีคะ อ่านะคะควรหาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิ นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าในทางโหราศาสตร์นะคะพระปางสมาธิหมายถึงดาวพฤหัสบดี นะคะให้ ปาง สมาธิ อ่า
บางคนเนี่ยบอกว่าปิดทองพระเนี่ยปิดหน้าพระกับหลังพระยังไง
บางคนชอบไปปิดด้านหลังก็ปิดทองหลังพระ
อ่านะคะอย่างนี้ค่ะจะมีความแตกต่างนิดนึง

นะคะสมมุติว่าใครที่ปิดทองหน้าพระเนี่ยก็คือคนที่ทำงานออกหน้า

อ่านะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ปิดทองหลังพระนี่ก็คือคนทำงานเบื้องหลัง
คนทำงานสายงานผลิตอะไรพวกนี้ก็จะดีมาก
ลองปรับใช้ดูคุณทำงานเบื้องหน้าคุณปิดทองด้านหน้า

แต่ถ้าทำงานเบื้องหลังคุณก็ลองปิดทองด้านหลังดูแต่เอาจริงปิดให้รอบให้ทั่วพระก็จะดีที่สุด

ไปดูเรื่องของการงานกันบ้างเห็นบอกว่าดวงการงานจะเป๊ะปังไกลเกินฝันมีอยู่สามราศีก็คือ อ่านะคะ
จะมีชาวราศีเมษนะคะชาวราศีพฤกษกและชาวราศีตุล
ทั้งสามราศีนี้ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของงานแบบเน้นเนื้อเลย

การงานเนี่ยคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝัน สมมติเราฝันเอาไว้สิบเนี่ยอาจจะได้สักร้อยหนึ่ง
เฮ้ยมันไกลเกินกว่าที่คิดเลยนะ อ่าใช่นะคะ
การงานเนี่ยถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าดูไม่จืดเลย
ต้องสู้กันหน่อยแต่ว่าช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณจะไปได้ไกลมากแน่นอนนะคะ
ต้องไหว้พระเสริมดวงกันค่ะทำอย่างไรดีคะ อ่านะคะ
ลับอย่างแรกนะคะก็คือให้หาโอกาสไหว้พระนะคะทั้งพระในบ้านด้วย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

สมมติว่าใครที่ไปไหว้พระห้าวัดในวันเดียวเลยก็ได้

อาจจะแบ่งเป็นสองสองหนึ่งก็ได้ สองสองหนึ่ง

ก็ค่อยสะสมไปก็ได้เอาที่ตัวเองสะดวกนะคะ

อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงนะคะ
สำหรับราศีอื่นที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะคะ

นะคะราศีอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึง
เขาเรียกว่าดวงชะตาอาจจะเงียบไปนิดนึง

อย่างแรกก็คือในเรื่องของการตักบาทในวันเกิดของตัวเอง

ใช่ค่ะสมมุติว่าใครที่เกิดวันจันทร์

ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาส
เช่นในเรื่องของการช่วยเหลือคนจนก็ได้นะคะ

ก็มาเช็คดวงชะตาราศีกันแล้ว

เช็คดวงผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับรายการตลอดข่าวกันบ้างค่ะ
สำหรับผู้โชคดีที่จะได้ดูดวงกับหมอไก่ประจำวันนี้นะคะ

คุณจอเจียศรีโชธค่ะเนี่ย
คุณจอร์เจียเกิดวันพฤหัสบดีที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสองปีมะแม่นะคะ
ถามมาสี่เรื่องการงานการเงินโชคลาภและสุขภาพค่ะหมอไก่
เขาเรียกว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยพอเปิดดวงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดวงของเขาค่อนข้างดีมาก
เขาเรียกว่ามีดาวมหาจักรพรรดิโคจรเข้ามาในดวงนะคะ
มหาจักรพรรดิเนี่ยเขาบอกว่าไม่เหนื่อยไม่ได้บันลัง

ใช่ค่ะอย่างในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบว่าเกินความคาดหมาย
แต่ว่าจะต้องเหนื่อยแบบเหนือความคาดหมายเหมือนกัน

ก็คือถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดถ้าอยากจะชนะทำไงรู้ไหม
ไปโหลดแอปแอปดิมีเยอะแยะเลยหมอชนะไทยชนะเยอะแยะเต็มไปหมด
คนละชนะอันนี้ต้องสู้สู้จนทำงานบรรลุผลประสบความสำเร็จ

เรื่องงานเนี่ยถือว่าดีนะคะอย่างในเรื่องของเงินเนี่ยก็ถือว่าดีมาก
นะคะเขาจะสามารถหาเงินได้มากแต่ปัญหาของเขาคืออะไรรู้ไหม

ปัญหาของเขาก็คือเขาเป็นคนหาเงินเก่งแต่เขาเก็บเงินไม่เก่ง
เอ้าก็ได้มาแล้วก็ออกไปได้มาออกไปอย่างนี้เหรอครับ
นะคะก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเก็บเงินไม่อยู่ดวงกระเป๋าเงินรั่ว
ถ้างั้นรู้แบบนี้จะได้มีการวางแผนให้รอบครอบขึ้น

ดีเลยค่ะโชคลาภและสุขภาพล่ะคะดีด้วยไหมคะ
ในเรื่องโชคลาภนะคะถ้าหวังในเรื่องของโชคลาภแบบฟุกนะ
บอกได้เลยนะคะว่ามีนิดเดียว

ก็อย่าไปหวังอะไรกับมันมากหวังในเรื่องการทำงานจะดีกว่า

ลงแรงเยอะก็ได้ผลตอบแทนมาเยอะ
สุดท้ายสุขภาพหวังว่าจะดีด้วยเช่นกัน
อ่านะคะสุขภาพในตอนนี้นะคะก็ถือว่าโอเค

ความเครียดมันจะทำให้สุขภาพของเรามีปัญหาในระยะยาว

รู้แบบนี้นะก็วางแผนชีวิตกันไป

แล้วก็เป็นผู้โชคดีนะเอาจริง

อ่านะคะวัตถุมงคลวันนี้นะคะมาไกลจากชนบุรี

วัดสัตหีบนะคะก็จะเป็นพระเครื่องหลวงพ่ออีนะคะ
แล้วก็พระบูชาหน้ารถหลวงพ่ออีค่ะ
อาจจะเสริมดวงในเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วก็เรื่องของโชคลาบเงินทอง
เหมาะเลยนะคะก็รับไปเลยสำหรับคุณจอร์เจียศรีโชธนะคะ
ยินดีกับคุณจอร์เจียอีกครั้งหนึ่งค่ะ

อย่าลืมมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมขอสั้นเลย ค่ะ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงกันสามราศีที่ดวงดีมากๆในช่วงเดือนมีนาคม
อาจจะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารีบดู

ขอบคุณมากค่ะ